ติดตามข่าวกันต่อในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
ก่อนจะกลับไปดูบรรยากาศของวัดพระธรรมกาย
ช่วงนี้มาที่เรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของสุขภาพกันก่อน
หลายคนคงสงสัยว่าคำว่าป่วยแบบฉุกเฉินเนี่ย
อาการอย่างไรถึงจะเรียกว่าป่วยฉุกเฉิน
แล้วเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินเขามีวางกรอบอย่างไร
ขั้นตอนการวิธีการส่งตัวการรักษาหรือว่าระเบียบในการที่จะดูแลเป็นอย่างไร
วันนี้มาทำความเข้าใจพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณมิ้นครับ

ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น
เรื่องของวัดธรรมกาย ในที่สุดมันคงเลี่ยงไม่พ้นหรอกครับที่จะต้องเกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
เพราะว่าเมื่อมีมาตรา สี่สิบสี่ คุมพื้นที่ที่วัดธรรมกาย ก็ต้องเดินหน้าตามนั้น
เมื่อออกมาตราสี่สิบสี่โดยคสชและองค์รัฐาธิปัตย์ ไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้
แปลว่าความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของมาตรา สี่สิบสี่ และคสช.และองค์รัฐาธิปัตย์ จะหายไปกับเรื่องนี้
ในขณะเดียวกัน ฝ่ายวัดธรรมกายพระเนน ก็ออกมาฮึดสู้
ฉะนั้นภาพที่เราเห็นในจอโทรทัศน์ เป็นภาพที่เราไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีเรื่องแบบนี้ขึ้นในเมืองไทย
ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นภาพแบบนี้ ที่เวียดนามที่กัมพูชา รอบบ้านเราบางแห่ง
แต่ว่าพอมาเกิดในเมืองไทยคำถามก็คือว่า แล้วจะทำยังไง
แล้วจะทำยังไงต่างฝ่ายต่างถอยไม่ได้แล้ว
ก็เหลือแต่พวกเราซึ่งเป็นผู้บริโภคข่าว
ต้องบริโภคข่าวอย่างมีสติครับ
ก็คือว่า ถ้าเราได้เห็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนจุดไฟใครเป็นคนทำให้ความรุนแรงเกิดขึ้น
ต้องให้ความเป็นธรรมตามนั้น ถ้าเราไม่มีสติถ้าเราไม่ไตร่ตรอง
ไม่ดูภาพให้ละเอียดไม่รู้ที่มาที่ไปให้ละเอียด
เรื่องมันก็ยุ่งกันไปหนักเข้าไปกว่านี้อีก
ฉะนั้นสถานการณ์ที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นี่เป็นเพียงเป็นเพียงจุดแรก
แล้วจะเกิดจุดต่อไปหรือไม่ประการใดไม่รู้ รู้แต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้
คนที่ติดตามข่าวบริโภคข่าว จะต้องมีสติ จะต้องไตร่ตรอง
อย่าตกเป็นเหยื่อของคนวางแผนครับ ใครวางแผนไว้ให้เกิดอะไรยังไง
ใครแสดงละครใครเล่นอะไรอยู่ดูให้ละเอียด มาถึง เรื่องที่จะนำมาขีดเส้นใต้วันนี้
จำได้ไหมครับผมเคยบอกว่า นโยบายสาธารณสุข
นโยบายของรัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บอกว่า ใครก็ตามแต่ที่เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต

ถ้าคุณไปโรงพยาบาลของรัฐบาลโรงพยาบาลที่เคยทำประกันสังคมไว้โรงพยาบาลที่มีบัตรทองอยู่
ถ้าไปไม่ทัน ไปโรงพยาบาลไหนก็ที่ใกล้ที่สุดเอาชีวิตไว้ก่อน แล้วภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง ไม่ต้องจ่ายตังค์โรงพยาบาลเอกชนเหล่านั้น
เขาจะเอาบินไปเก็บกับสปสชเอาทีหลัง
แต่ว่านโยบายนี้ไปไปมามา ก็ไม่ไม่บรรลุผลเท่าที่ควร เพราะว่าโรงพยาบาลยังต้องเรียกเก็บเงินอยู่เขากลัวว่าถ้าไปเก็บกับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วจะเก็บไม่ได้ แล้วก็เก็บแพงซะด้วยในที่สุดคนก็เดือดร้อนครับ
ต่อไปนี้ ใครเจ็บป่วยฉุกเฉินเอาชีวิตไว้ก่อน ไปโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้
แล้วถ้าโรงพยาบาลนั้นเรียกคิดเงิน มีความผิดครับ
มีความผิดถ้าไม่แน่ใจให้ติดต่อหนึ่งหก
บอกตอนนี้ผมอยู่บำรุงราชผมอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
เข้าข่ายไหมครับอาการเป็นยังไง
ในทางปฏิบัติเนี่ยคำว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือวิกฤต
เขาแยกออกเป็นห้าข้อเพื่อให้มีหลักปฏิบัติ
ใครเข้าข่ายข้อไหนก็แปลว่าเข้าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเอกชนได้เลยภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องวางเงินไม่ต้องถอดทอง

ฉุกเฉินยังไงล่ะครับเรื่องที่หนึ่งหัวใจหยุดเต้นไม่หายใจ
ไม่ตอบสนองต่อการเรียกหรือกระตุ้นไม่มีชีพจร
จำเป็นต้องได้รับการกู้ชีพทันทีนี่ประเภทที่หนึ่งเข้าเลย
ประเภทที่สองถ้าหมอเขาตรวจว่าการรับรู้สติเปลี่ยนไป
บอกเวลาสถานที่คนที่คุ้นเคยผิดไปอย่างเฉียบพลัน
แปลว่าอันนี้วิกฤตแล้ว เข้าไปเลยโรงพยาบาลไหนก็ได้

ข้อที่สาม ไม่สามารถหายใจได้ปกติ หายใจเร็วแรงลึก
หายใจมีเสียงดังผิดปกติ พูดได้แค่สั้นๆหรือร้องไม่ออก
ออกเสียงไม่ได้ สำลักอุดทางเดินหายใจ กับมีอาการเขียวคล้ำ
อันนี้ก็ ก็ถือว่า ได้เหมือนกันอ้าวถัดมาข้อที่สี่
ถ้าท่านระบบไหลเวียนเลือดวิกฤตอย่างน้อยสองข้อ

ตัวเย็นซีดเหงื่อแตกจนท่วมตัว หมดสติชั่ววูบ หรือวูบเมื่อลุกยืนขึ้น

ข้อที่ห้า อวัยวะฉีกขาดเสียเลือดมากเสี่ยงต่อการพิการ
อันนี้คนที่เกิดอุบัติเหตุ
ลักษณะห้าข้อนี้ถามว่าใครจะเป็นคนตัดสิน

หมอจะเป็นคนตัดสินว่านี่อยู่ในข่ายที่รักษาฟรีเจ็ดสิบสองชั่วโมง
จนกว่าจะส่งไปโรงพยาบาลที่ตัวเองมีเกี่ยวข้องอยู่

หมอจะตัดสินโดยหลักฐานจากเลือดผลเลือดจากการตรวจโน่นตรวจนี่ มันจะมีบันทึกไว้หมด
ฉะนั้นถ้าหมอตัดสินว่า เรื่องนี้ไม่เข้าข่าย ไม่เข้าข่ายแล้วต้องจ่ายตังค์ให้โรงพยาบาล

ฉะนั้นคนที่จะตัดสินว่าคุณอยู่ในข่ายที่อยู่ในโรงพยาบาลฟรี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ต้องจ่ายเงินหรือไม่
หมอก็จะเป็นผู้วินิจฉัยและต้องวินิจฉัยโดยหลักการที่ไหนบูดเบี้ยวไม่เป็นไปตามนี้ มีความผิด
พรบนี้มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา ประกาศใช้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวา ห้าเก้า ที่ผ่านมา
ผู้รักษาการกฎหมายคือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
แล้วอย่างที่บอกถ้าท่านอยู่ในข่ายนี้ โทรถามหนึ่งหกหกเก้าเขาจะให้คำตอบในเบื้องต้น
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะทำให้ประชาชนส
บายใจขึ้น ว่าเมื่ออยู่ในอาการแบบนี้เข้าไปเลย โรงพยาบาลไหน
ใกล้ที่สุดจะแพงยังไงเจ็ดสิบสองชั่วโมงนั้นไม่ต้องจ่ายเงิน
นี่เป็นความพยายามการต่อสู้กันมาในขณะเดียวกัน
พรบฉบับนี้ ก็ได้พูดถึงโรงพยาบาลทั้งหลายตอนนี้โอ้ยขึ้นป้ายใหญ่โต
มีศูนย์โรคหัวใจมารักษาที่นี่ดีที่สุด มีบุตรยากมารักษาที่นี่ดีที่สุด
เขาควบคุมครับ โรงพยาบาลเนี่ยไม่ควรประกาศโฆษณาสรรพคุณโจ่งแจ้งอย่างนั้นไม่ได้
เขาควบคุม แล้วบางทีโฆษณาเวอร์เกินเหตุ โฆษณาในทางที่ เกินความจริงอะเอาง่ายๆกันแล้วกัน
หลอกลวงประชาชน ในพรบฉบับนี้เขาก็ควบคุมไว้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการคุ้มครอง
ทีนี้ในหลักการ ในหลักการก็คือว่า ถ้าประชาชนไปถึงโรงพยาบาลได้เร็ว จะช่วยชีวิตคนได้มาก
เรื่องนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินตอนนี้เขาพยายามปรับปรุงครับ ว่าเมื่อมีคนไข้ฉุกเฉินขึ้นรถ รถพยาบาลฉุกเฉินอะ ambulance
ก็ก็จะต้องให้ถึงให้ไวที่สุดเขาบอกอยู่ตรงไหนก็ได้ ยี่สิบนาทีต้องถึง แต่ปัญหาก็คือว่าการจราจรในบ้านเรา เราก็รู้กันอยู่ เจอกันเยอะนะครับว่า เราก็เห็นแล้วว่ารถหวออยู่ข้างหลัง เราก็รู้ว่าในรถหวอนั้นเนี่ย มีคนเจ็บคนป่วยเราก็รู้ว่าถ้าเขาถึงโรงพยาบาลช้าอาจจะหมายถึงชีวิต
แต่ว่าคำถามก็คือว่าไม่รู้จะหลีกให้ยังไง ต่างคนต่างคิดอยากจะหลีกให้แต่ไม่รู้จะหลีกยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้อยากจะเอาคลิปนี้มาเผยแพร่หน่อยว่าถ้าจะร่วมมือกันจริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้ยังไง
ผมมีคลิปผมมีคลิปมาให้ดูที่เขาทำไว้ท่านดูนะ ว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นเนี่ยเราจะช่วยกันยังไงเอาเอาคลิปมาดูครับ
ก็บอกว่าอยากจะขยับให้นะ แต่มันขยับไม่ได้จริงๆจะทำยังไง เอาคนนี้ก็บอกบีบแตรก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก

คนนี้ก็บอกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าไปไม่ได้

จะให้ทำยังไงทุกคนคิดเหมือนกันหมด

ทุกคนก็ร้อนลนกันหมดเพราะอยากช่วย

เบี่ยงซ้ายคนต่อมาก็ก็เบี่ยงให้

หลบซ้ายบ้างขวาบ้าง

ถ้าจะร่วมมือกันจริงเนี่ย
เปิดทางได้ครับเห็นไหมฮะ

ก็เผยแพร่กันเยอะในโลกออนไลน์

ครับถ้าสังคมช่วยกันแบบนี้

ถ้าอยากให้คลิปนี้เผยแพร่มากๆเพราะว่า
บ้านเราคงมีคนอยากช่วยแบบนี้

จากรถฉุกเฉินไปได้แล้ว

ย้ำกันนะคะเบี่ยงซ้ายขยับชิด